ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวที่หลายคนติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็รอคอยเป็นข่าวใหญ่ส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลยนะคะ
กับฆาตกรต่อเนื่องสมคิดพุ่มพวง หลังจากที่มีการออกหมายจับมาได้สามวันล่าสุดเมื่อวานนี้ ค่ะ
เชื่อว่าหลายท่านได้เห็นแล้วตำรวจทำงานไวมากนะคะรวบตัวสมคิดได้แล้ว
คารถไฟเลยขณะที่กำลังจะหนีไปนะคะเป็นรถไฟที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พาคุณผู้ชมไปดูวินาทีการเข้ารวบตัวสมคิดค่ะ
ตัวก่อนดึงตัวก่อน ตัวก่อน ดึงตัวก่อน เอาก่อน เอาก่อนเลยตัดเลย ตัดรถเตรียมรถ ตัดเลยตัดเลยตัดเลย เอานี่นี่

คือด้วยความที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องแล้ว
ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายร้ายแรง

แล้วก็มีรายงานว่าเขาเนี่ยมีมีดติดตัวอยู่ด้วยเล่มหนึ่ง

เพราะว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้มันไม่สามารถคาดเดาได้นะคะ
การจับกลุ่มครั้งนี้คือตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดีคนหนึ่ง
ว่าเอ๊ะ ผมเห็นผู้ชายลักษณะคล้ายกับสมคิดอยู่ในรถไฟตู้โดยสารที่สอง
คือต้องบอกว่าพลเมืองดีคนนี้ตอนแรกนั่งข้างกันเลย
นั่งข้างสมคิดเลยแล้วก็เหลือไปเห็นว่าอุ๊ยทำไมหน้าเหมือนคนในข่าว
เลยลุกออกมาแอบถ่ายรูปแอบถ่ายรูปไว้ก่อนด้วยนะ
ลูกออกมาเปลี่ยนที่นั่งแล้วโทรแจ้งตำรวจแล้วก็ส่งรูปเนี่ยให้ตำรวจดู
หลังจากที่ยืนยันแล้วว่าเป็นสมคิดจริง
ตำรวจชุดสืบสวนเลยประหนักรอที่สถานีรถไฟปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปเมื่อสักครู่นี้เลย
เดินดุ่มขึ้นไปนั่งประกบข้างถอดหมวกออกเพื่อดูใบหน้าให้ชัดเจน
แล้วถามว่าพี่ชื่ออะไรสมคิดใช่ไหมสมคิดใช่ไหม
พอยืนยันหน้าตารูปภัณฑ์สันธารชัดเจนแล้วก็รวบตัวใส่กุญแจมือแล้วก็
อันนี้คือเขาเดินมองเห็นทางไหมเนี่ยลากเขาออกมาจากรถไฟ
แต่บางคนบอกว่าโอ้โหสภาพเหมือนแบบน่าสมเพศเนอะแบบหมดสภาพแล้วอะ
คือหลายคนใช้คำว่าเวทนาเพราะว่าเขาดูคือมันคือการหนีหัวสู้หัวสู้นะคะ
สุดท้ายก็โดนรวบจนได้นะคะซึ่งถูกคุมตัวไปที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสามแล้วในการสอบปากคำ
พลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามมาสอบปากคำด้วยตัวเองค่ะ
ระหว่างสอบปากคำหลายคนก็อยากรู้ว่าเขาเขามีลักษณะแบบไหนทีท่าเป็นยังไงตกใจเสียใจโกรธแค้นอะไรไหม
คำตอบที่ได้คือเรียบเฉย เขาบอกว่าสมคิดมีสีหน้าเรียบเฉย ไม่รู้สึกสะทกสะท้านใดๆ แถมบางจังหวะ
หลายคนเห็นภาพในโลกออนไลน์แล้วนะ ยิ้มแย้มคุยกับตำรวจด้วย
จากนั้นบ่ายสองโมงค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นำทีมแถลงผลการจับกุมตัวนายสมคิด
เบื้องต้นสอบปากคำสมคิดแล้วยอมรับสารภาพ
สาเหตุที่ทำลงไปเขาบอกว่าบันดาลโทษะไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกับนางรัศมีอย่างรุนแรง
เพราะว่าตัวเขากลับบ้าน ผิดเวลาก็เลยลงมือทำร้ายร่างกาย
นางรัศมีเนี่ยเสียชีวิตจริงก็สอดคล้องกับคำให้การเพื่อนบ้านนะ
เพราะเพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงดังดังมากใช่ไหม
แล้วก็ได้ยินเสียงนางรัศมีร้องบอกว่าช่วยด้วย
แต่พอจะเข้าไปดูก็เป็นสมคิดนี่แหละที่ออกมารับหน้าแล้วบอกว่าไม่มีอะไร
รัศมีร์อยากพักผ่อนแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นศพ
ก็บอกว่าได้พูดคุยส่วนตัวกับนายสมคิดแล้ว

ผมไม่เสียใจในสิ่งที่ทำลงไป
เย็นนะ และผมไม่ได้กลัวตาย จะโดนโทษประหารหรืออะไร ก็ให้มาเถอะ ยังไงวันหนึ่งผมก็ต้องตายอยู่แล้ว หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็นำตัวนายสมคิดขึ้นรถยนต์
ส่งตัวไปที่สพกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ก็เป็นสพเจ้าของคดีเจ้าของท้องที่นะคะ
ให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็จะมีการควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดเกิดเหตุ
สายวันนี้อย่างที่เราเคยคุยกันนะเนาะ
ส่วนใหญ่คนที่เป็นแบบนี้ก็คือต้องมีปัญหาทางจิต
หรือว่าอาจจะไม่ปกติ คือส่วนใหญ่ฆาตกรต่อเนื่อง
มักจะมีปัญหาทางจิตและคนที่มีปัญหาทางจิต
จนทำให้ตัวเองก่อเหตุต่อเนื่องแบบนี้

เขาจะไม่มีสำนึกสำนึกรู้ว่าผิดชอบชั่วดีคืออะไร
ค่ะอย่าว่าแต่คนทั่วไปเลยญาติญาติ
พี่ชายแท้เองของสมคิดนี่ก็ยังกลัวเลยนะ
สมคิดเนี่ยพื้นเพเดิมเนี่ยเป็นชาว
พี่ชายบอกว่าไม่เอาแล้วอย่าปล่อยออกมาอีกเลย

ทีนี้คุณค่ะคุณผู้ชมคะต้องขอบคุณตำรวจ

และอย่าลืมขอบคุณเทคโนโลยีนะคะ
ที่ทำ ให้การส่งต่อ ข้อมูล ง่ายมากขึ้น ตอนรอบแรกนั่งกินข้าว นั่งนั่งกินเสร็จ
เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างเนี่ย
มันก็หลั่งไหลไปสู่ประชาชนรวมถึงพลเมืองดีคนนี้ค่ะ
น้องเรเป็นนักศึกษาที่เป็นคนไปแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจ

ที่มีการแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจ
เล่าบอกว่าประมาณแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้
ตัวกับน้องกับแฟนขึ้นรถไฟจากสถานีรถไฟโคกกรวด

ขึ้นมามานั่งตู้โดยสารที่สอง

จากนั้นน้องกับแฟนย้ายมานั่งแถวที่สอง
ซึ่งเป็นแถวเดียวกับนายสมคิดพุ่มพวง
นี่แหละค่ะนั่งหลับอยู่นี่แหละค่ะ
ขณะที่รถไฟแล่นออกจากสถานีไปได้สักพัก

น้องเรก็สังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งคนนี้แหละ
นั่งติดอยู่ริมหน้าต่างลักษณะปิดบังใบหน้า
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้สึกผิดปกติอะไร
กระทั่งจุดที่ทำให้น้องเอ๊ะแล้วสนใจผู้ชายคนนี้มากยิ่งขึ้น
คือตอนที่แม่ค้าขึ้นมาบนรถไฟ
มาขายข้าวเป็นข้าวกระเพราไก่ไข่เจียวให้กับนายสมคิต
นายสมคิตเรียกแม่ค้าเพื่อจะซื้อข้าว
เป็นจังหวะเดียวกันกับแฟนสาวของน้องเรย์เนี่ยคุณผู้ชม
เห็นรอยแผลที่คิ้วด้านซ้ายและดวงตาของนายสมคิต
น้องก็เลยเปิดมือถือเลยรีบเช็คเลยนะคะ
รีบเช็คเลยว่านี่คือคนเดียวกับที่ตำรวจออกหมายจับหรือไม่
หลังจากนั้นแฟนของน้องเรย์ก็ไปบอกน้องเร
น้องเรย์ก็เลยหันไปมองไปมองสมคิด
ตอนนั้นสมคิดเหมือนกับว่าเริ่มจะรู้ตัว
ก็เลยมีการดึงหมวกปิดบังใบหน้าและ นั่งหันไปทางหน้าต่างตลอดเวลา
น้องเรตัดสินใจลุกขึ้นจากที่นั่งรีบโทรแจ้งเบาะแสกับตำรวจตามเบอร์โทรศัพท์
อยู่ในหมายจับที่ประกาศผ่านทางสื่อโซเชียลเนี่ยนะคะ
ซึ่งทางตำรวจบอกน้องเรย์บอกว่าให้ถ่ายคลิปส่งมาให้หน่อย
ยืนยันว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะคือน้องเรบอกว่าก็ใช้วิธีการคือลุกไปมาภายในขบวนรถไฟ ไม่ให้นายสมคิดเนี่ยสงสัยแล้วใช้จังหวะที่นายสมคิดก้มหน้าตักข้าวกินแล้วใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยแอบถ่ายนายสมคิดอืม
คุณผู้ชมไปดูคลิปตอนนี้กันค่ะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันมันมันไม่เจอกันง่ายๆอยู่แล้วเขาก็ไม่รู้เราเราเราอยู่ไหนใช่ไหมล่ะมันไม่ได้เหมือนการให้ปากคำว่าเขารู้จักกับคนนั้นคือเขาจะกลับไปฆ่าที่เขาเคยพูดในคุกอะไรเงี้ยเออแต่เราก็ไม่ได้เจอง่ายๆอยู่แล้วอะนี่มันบังเอิญพอดีเลยพวกเนี้ยครับ ได้รับกระแสจากโซเชียลว่านี่คือพลเมืองดีที่สามารถให้ความสามารถจับกุม สมคิดได้ส่วนตัวรู้สึกยังไงบ้าง ก็โอเคก็ดีใจที่ทุกคนก็ ติดตามข่าวกันมา
ช่วยกันช่วยกันดูช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วเนี่ย
แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่เป็นห่วง

เอามือถือเนี่ย เอาไว้ คือเหมือนทำเป็นเดินผ่าน เออเดินผ่านแล้วก็ถือ
แล้วก็ถ่ายก็เห็นเนี่ยช็อตนี้แหละก็ชัดเจนแหละ นะ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยตอนที่ถ่ายเนี่ย
คลิปมันก็เลยไม่ได้แบบโฟกัสไปที่สมคิดโดยตรงเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็คลิปนี้แหละส่งไปให้ตำรวจ
ตำรวจก็เลยมาดักรอที่สถานีรถไฟปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ที่สุดแล้วนำไปสู่การจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
นักข่าวของเราก็ไปถามน้องเรเอ๊ะถามจริงไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวตายเหรอเพราะเราก็รู้กันว่าสมคิดเนี่ยก็คือ
ฆาตกรโหดฆ่ามาหลายศพแล้วเนี่ยนะคะ
น้องบอกว่าไม่รู้สึกกลัวเลยไม่รู้สึกกังวลเลย
แถมยังดีใจด้วยซ้ำที่สามารถจับกลุ่มฆาตกรรายนี้ได้
เพราะจะได้ไม่ต้องไปฆ่าใครอีกนะคะ ต่อมาค่ะคุณผู้ชม
นอกจากเราจะคุยกับน้องเรย์พลเมืองดีแล้วเนี่ยนะคะ
น้องได้ไปเจอกับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
พลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชนะคะก็ไปนั่งพูดคุยแล้ว
ตำรวจเองก็ไปพูดคุยสอบถามน้อง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
ได้เป็นประธานมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติให้กับคุณงามความดีที่น้องได้ทำ
รวมถึงเงินรางวัลนำจับที่มีการประกาศก่อนหน้านี้
ว่าถ้าเกิดใครสามารถแจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การนำจับได้
ก็จะมอบเงินจากกองปราบให้เป็นเงิน ห้าหมื่น บาทนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมก็นี่ค่ะ
มอบเงินส่วนตัวสมทบทุนให้กับน้องอีก สามหมื่น บาทด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นเงินสดที่น้องได้รับเนี่ยก็เป็น แปดหมื่น บาทนะคะ
ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมคนทำดีต้องได้ดีค่ะ
ยังมีชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะติดต่อผ่านมาทางไทยรัฐทีวีบอกว่า
อยากจะมอบทองคำหนักสองบาทก็คิดเป็นเงินแล้วตอนนี้บาทละ สองหมื่นสองพัน ก็ประมาณเกือบ ห้าหมื่น บาทนะคะ

ยังไงแล้วก็ต้องช่วยกันปกป้องความเป็นส่วนตัวให้กับพลเมืองดีคนนี้ด้วย
อย่าไปเปิดเผยข้อมูลมากเพราะเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะมีขบวนการที่ร่วมมือเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ
อืมนะฮะเอาคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราจับตัวสมคิดได้แล้ว
ตำรวจก็มีการเตรียมสถานที่เพื่อเตรียมนำตัวสมคิตกลับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพื่อเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วเพื่อนำกลับไปทำแผน

จะอะไรก็เอา กินอิ่มนอนหลับยิ้มได้นะฮะ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดหน่อยกับผู้สื่อข่าวของเรา
ส่งไปอยู่ขอนแก่นนะครับคุณภูริพัฒน์บุญนิน
รายงานมาจากสพกระนวลจังหวัดขอนแก่นครับ

คุณผู้ชมครับตำรวจเตรียมกำลังกว่าสองร้อยนาย
ควบคุมการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ
ขณะที่ตัวของนายสมคิดพุ่มพวงนั้นตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานอนหลับ
สบายนะครับตำรวจบอกว่ามีอาการกลเล็กน้อยขณะที่เจ้าตัวนั้นบอก
กับตำรวจนะคะว่าจะไม่ขอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้ครับ บรรยากาศด้านหลังผมสดๆณขณะนี้ที่คุณผู้ชมเห็น
อยู่ที่สถานีตำรวจภูทรกระนวลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เริ่มมีความเคลื่อนไหวกันตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
โดยมีตำรวจสายตรวจและตำรวจสืบสวน
เริ่มเตรียมความพร้อมในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อ
เนื่องที่พ้นคดีแล้วมาก่อเหตุซ้ำในพื้นที่กำนวนจังหวัดขอนแก่น
ถูกควบคุมตัวภายในห้องคุมขังสถานีตำรวจภูทรกระนวล
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจอย่างแน่นหนาซึ่งนอกจากจะมี
สิบเวรที่คอยตรวจตราตามปกติแล้วยังมีตำรวจสายตรวจคอยยืนผลัดเปลี่ยน
เพื่อรักษาความปลอดภัยตลอดทั้งคืนอีกด้วย ผมมีโอกาสพูดคุยกับตำรวจที่ทำหน้าที่
เฝ้าตัวของนายสมคิตบอกนะครับว่าก่อนเข้าห้องคุมขังเมื่อคืน
นายสมคิดบอกว่ารู้สึกเหนื่อยและปวดขาพร้อมทั้งยังมีอาการเหมือนจะเป็นไข้
และร้องขอยาพาราตำรวจสิบเวรที่ทำหน้าที่ควบคุมห้องขัง
จึงได้จัดยาพาราให้ตามร้องขอนะครับขณะที่การอยู่ภายในห้องขังนั้น
นายสมคิดมีการนอนแบบนั่งสมาธินะครับไม่ได้นอนราบแบบคนปกติทั่วไป
คาดว่าน่าจะเป็นความคุ้นชินของเจ้าตัวที่เคยอยู่ในคุกมาเป็นเวลานาน
ทำให้คุ้นชินกับการใช้ชีวิตในคุกอีกด้วยซึ่งนายสมคิดนั้นตำรวจบอกว่า
นายสมคิตตอนนั่งนั่งคือคือนั่งแล้วนอนไปด้วยนะครับ
ยังมีลักษณะในการกรนอีกด้วยนะครับ โดยตำรวจให้เวลานายสมคิดได้พักผ่อน
จนถึงประมาณตีหนึ่งก่อนที่จะคุมตัวไปเริ่มการสอบปากคำตลอดทั้งคืน
จนถึงเจ็ดโมงเช้าของวันนี้ก็คือเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะฮะ
โดยมีทนายความหญิงซึ่งเป็นทนายความอาสาเข้าร่วมในการสอบปากคำครั้งนี้ด้วย
คุณผู้ชมครับจากข้อมูลนั้นเป็นที่น่าตกใจนะครับว่านายสม
เป็นคนรู้กฎหมายเป็นอย่างดีทำให้การสอบปากคำกับตำรวจนั้น
ตัวเองรู้ถึงสิทธิ์ของตัวเองว่าจะไม่ขอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งตลอดการสอบปากคำนายสมคิดมีการหาวนอนเป็นระยะระยะนะครับ
สีหน้าสีตาเรียบเฉยปกติแต่สายตานั้นยังคงดูแข็งกร้าวน่ากลัวอีกด้วย
คุณผู้ชมครับและหากตัวนายสมคิดยินยอมให้มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกที่ตำรวจจะนำตัวไปทำแผนคือบริเวณบ้านพักของคนตายที่เป็นจุดเกิดเหตุ
ซึ่งจุดนี้ตำรวจจะเป็นจุดสำคัญในการทำแผนนะครับ
จากนั้นตำรวจจะมีการพิจารณาอีกครั้งว่าจะควบคุมตัวไปทำแผนบริเวณจุดที่หลบหนี
คือสถานีขนส่งที่ขึ้นรถหนีนะครับ
รวมไปถึงโรงพยาบาลที่เจ้าตัวนั้นจอดรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ซึ่งตำรวจเตรียมกำลังกว่า สองร้อย นายประจำจุดต่างๆเพื่อเตรียมรับมือกับชาวบ้าน
ที่อาจจะมาเดินทางมาดูการทำแผน
รวมถึงอาจจะเกิดอารมณ์ยั่วยุ
จนถึงขั้นรุมประชาธรรมผู้ต้องหา
เนื่องจากเกิดอารมณ์โมโหอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมครับหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ช่วงเช้าของวันนี้ประมาณสิบนาฬิกา
ตำรวจจะคุมตัวนายสมคิดไปทำแผนนะครับ
และหากเสร็จสิ้นการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว

ฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นทันทีครับ
ทั้งหมดนี้นะคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานีตำรวจภูธรกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับ

ว่าบรรยากาศการทำแผนหรือว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไร

หวังว่าสมคิดจะไม่ออกมาจากคุกอีกนะ